คุณผู้ชมครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเรื่องราวที่มันน่ารักกันหน่อยนะ
โอ้โหไปเจอกับเด็กน้อยคนนึง แหมมีใจที่เข้าวัดเข้าวา แล้วก็ชอบที่จะสวดมนต์ไหว้พระด้วย ค่ะ ค่ะ
แต่ลีลาในการสวดมนต์ของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาไปดูกันหน่อยครับ
สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความ
นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขจริงหรือเปล่า
ขอให้ป้าจ้ำมีความสุข ดูแล้วเหมือนแบบว่าเออเอาแต่เขาเป็นความตั้งใจ ของเด็กน้อย
คนนี้นะครับตั้งใจที่จะสวดมนต์ตามหลวงพี่
พี่ก็นำไปเด็กเขาก็ท่องตาม

ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะพาน้องหนู
หนูเข้าวัดแบบนี้นะครับบางที
คุณพ่อคุณแม่พาน้องหนูเนี่ยเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็สวดมนต์ตามพระเนี่ยบางทีนะก็ไม่ได้สวดมนต์บ้าง
คือมัวแต่ติดเกมเล่นมือถือผมเคยเห็นเวลาไปทำบงทำบุญเนี่ยบางทีก็ติดมือถือแล้วก็ไม่ได้สวดมงสวดมนต์บางคนไปถึงก็หลับ
แต่น้องคนนี้แหมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
น่ารักจังเลย ตั้งใจมากเลยเนอะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล

จะได้ฟังกันแบบชัดเช้าแบบนี้ครับ

แหมยาวอย่างกันลงไปชนบุรีได้เลยนะ